โดยเฉพาะคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานคู่รักมาราทอนนี้นะคะ
กันมาเลยตั้งแต่หมากคิมนะฮะแพนเค้กสารวัตรหมีค่ะ
คุณไบร์ทพิชยธรรมนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้เลยนี่เป็นยังไง
ละมุนไปด้วยความรักเต็มเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอร่วมแสดงความยินดีไปกับคู่รักโตไบรท์นะคะ
หลังจากที่คู่นี้เขาคบหากันมายาวนานถึงสิบปีนะ
มีพิธีมั่นเป็นการภายในไปเมื่อต้นปีก่อนค่ะ
ล่าสุดเลิกดีบ่ายวานนี้หลายคนถามหาเรียกกันติดปาก
ไบร์ทน้องไบร์ทหายไปไหนไม่มาอ่านข่าวเขาไปแต่งงานคุณผู้ชม
เข้าสู่ประตูวิวาสุดหวานที่คริสตจักรวัฒนาเขตวัฒนานี่แหละค่ะ
ท่ามกลางคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการ
มาร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยานในความรักของทั้งคู่นะคะ
คุณคิววงฟลัวรวมไปถึงพี่ปุ๊อัญชรีด้วยนะคะ
ก็ไปร่วมร้องเพลงกับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
เห็นภาพแล้วบอกเลยว่าออร่าบ่าวสาวเนี่ย
มันเป็นความรักที่แบบอบอวนหวานละมุนจริง
โดยเฉพาะฝ่ายเจ้าสาวค่ะมาในชุดสีแชมเปญ
เขาบอกว่าตัดมาจากผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ
ลายดอกกันเกรานะคะกันเกราหรือเปล่าดิฉันอ่านถูกไหม
ปกตินะคะดอกนี้เขามีห้ากลีบ
แต่ว่าครั้งนี้ทำพิเศษเพื่อเจ้าสาวคนสวยเป็นก้าวกลีบเลย

แล้วก็ถูกออกแบบมาในลุคแบบเรียบโก้
เป็นชุดเจ้าสาวที่สวยสง่าแล้วก็เข้ากับเจ้าสาวจริง

คุณไบร์ทบอกว่าคุณแม่เป็นคนที่ชอบผ้าไทยมากตั้งแต่เด็ก
ก็เห็นคุณแม่ใส่ผ้าไหมมาตลอดเลย
คุณแม่คงภูมิใจมากที่ลูกสาวเลือกผ้าไหมมัดหมี่ในวันสำคัญนี้นั่นเองนะคะ

ก็คือคุณโตเจ้าบ่าวของเรานี้นะคะได้แต่งเพลงพิเศษมอบให้ด้วย
รักแค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ

ส่วนเนื้อร้องเนี่ยได้พี่บอยโกศิยพงศ์ช่วยเขียนให้นั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ
เพราะว่าคู่นี้ก็จับมือฝ่าฟันในหลายเรื่องมาด้วยกันจนสิบปีค่ะ

แล้วก็รักแท้ครั้งนี้ขอให้มีความสุขยาวนานตลอดไปนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณโตและคุณไบรท์ด้วยนะคะ
หวังว่าจะได้เห็นเบบีตัวน้อยวัยนี้นะคะคุณผู้ชม